เพราะว่าเราเห็นข่าวหลายเรื่องหลายเหตุการณ์นะ
คนที่ก่อเหตุเป็นคนที่มีอาการทางจิตประสาท ค่ะ
แล้วทางแพทย์บอกว่ามีอยู่เยอะ
แต่ว่ายาดเนี่ยไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยใส่ใจ
มีเหตุคนร้ายเผารถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ในพื้นที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีรชานะครับ
อายุ ยี่สิบเก้า ปีจอดไว้ที่หน้าบ้านนะครับ
มีคนมาเผาเสียหายที่บริเวณด้านขวาของรถ

บอกว่าตอนนั้นกำลังนอนหลับอยู่ในบ้านพัก
ได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่ามีไฟไหม้
ก็รีบวิ่งออกมาดูพบว่าไฟกำลังลุกไหม้รถจักรยานยนต์ของนางสาวเนชนก
ก็เลยใช้สายยางฉีดน้ำมาฉีดดับไฟ
ก็ฉีดอยู่สักห้านาทีไฟก็ดับสำเร็จ
นะฮะนี่ฮะพี่ที่เขามาช่วยคนนี้นะครับ
ส่วนเจ้าของรถจักรยานยนต์นางสาวเนชนกบอกว่าผู้เสียหายคาดว่าคือในโหน่งฮะ
โหน่งอายุประมาณสี่สิบปี
ซึ่งชาวบ้านรู้กันดีว่ามีอาการป่วยทางจิตประสาท
แล้วก่อนเกิดเหตุนะเมื่อช่วงกลางวันเนี่ย
โหน่งไปช่วยงานบุญที่บ้าน
แล้วก็เข้าไปลวนลามจะขอมามีเพศสัมพันธ์ด้วย
แล้วเอายาไวอากร่าออกมาโชว์อยู่ตลอดเวลา
แต่ว่านางสาวเนชนกเขาไม่ยอมไง
เขาก็ต่อว่ากลับไปด้วยความรุนแรง
ก็เลยเชื่อว่านายโหน่งคงเกิดความแค้น
อาศัยจังหวะที่คนเผลอนะครับ

แต่โชคดีที่ชาวบ้านเห็นแล้วก็ช่วยกันดับไฟไว้ได้ทันนะครับ
รถก็เลยเสียหายบางส่วน

ก่อนหน้านี้มีปากเสียงกับนายโหน่งบ่อย
แล้วก็ไม่ไม่ชอบเขาอะเขาเป็นคนแบบเหมือนไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเคยทะเลาะกันครั้งหนึ่งตอนที่ขายหมูปิ้งแล้วก็แจ้งความแล้ว แล้ววันนี้มาทำบุญวันเกิดบ้านย่า เขาก็มาช่วยงานแล้วก็ อือฮึ
แทนลมเอายาไวก้ามาโชว์อะไรอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยวจะดันนะเดี๋ยวจะดันเราอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยด่าเขาไปอะไรจำไม่ได้เหมือนกันว่าด่าอะไรเขา
ไป พอกลางวันอะคนแถวนี้เขาเห็นว่ามันปั่นจักรยานมาจอดหน้าบ้านตลอด แล้วเมื่อกี้ออกไป
ข้าวคนหอมเขาเลยโทรไปบอกว่ารถไฟไหม้ อืมแต่ยืนยันว่า
มีใช่มีคนเดียวที่ทะเลาะกับเรา ชื่อ โหน่ง ใครใครครับ เนี่ยค่ะแล้วผู้เสียหาย
นางสาวเนชนกก็เล่าให้ฟังเพิ่มนะคะ
ว่าตอนเช้าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย

ใส่เสื้อสีชมพูนะแล้วก็ปั่นจักรยานสีเขียว
มีตะกร้าสีเหลืองอยู่ข้างหน้ามาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็ตะโกนด่าเธอแบบใช้คำหยาบคล้ายๆอะค่ะ
ครั้งครั้งหนึ่งด่าอยู่ห้านาทีอะ
นาทีนี่นานมากนะตะโกนด่าเขาอยู่งั้นห้านาทีมา สามรอบ มาสามรอบมาด่าเขาเนี่ยเนี่ยค่ะ ด่าเสร็จก็ขี่จักรยานหนีไป นี่ หายใจทางไหนเนี่ย ครับ เมื่อเช้านี้
มาก่อกวนอยู่ มาก่อกวนยังไงบ้างครับพี่ ตะโกนด่าหน้าบ้านเลยครับ แล้วเขาทำอะไร ใช่ค่ะ ตะโกนด่า ใช่
ครับ ก็ตะโกนด่าอย่างเดียวแล้วก็ไปสามรอบ ใช่ ปั่นจักรยานมา สามรอบแล้วเมื่อเช้านี้ เขามายังไงครับผม ปั่นจักรยานมาเลย ถือมีดถืออะไรไหมครับ ไม่
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ

ให้ข้อมูลตรงกันเลยว่าในโหน่งเขาแปลกคุณภาคภูมิ ทำไม
ก็จะชอบแบบถอดเสื้อแล้วก็ขี่จักรยาน

ก่อนหน้านี้เคยตบนางสาวเนชนกผู้เสียหาย
ตอนที่เขากำลังยืนขายหมูปิ้งอยู่หน้าบ้านมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยนะ

เนี่ยแต่ก่อเหตุกับเฉพาะนางสาวเนชนกคนเดียว
คนอื่นไม่เคยไปก่อเหตุอะไรกับชาวบ้านคนอื่นเขาเลยนะคะ

ซึ่งนางสาวเนชนกผู้เสียหายเขาก็เลยบอกว่า
เอางี้เลยตั้งรางวัลนำจับเลย ห้าพัน บาท
ใครแจ้งเบาะแสจนสามารถไปจับกลุ่มในโหน่ง

เดี๋ยวเธอให้เลยห้าพันไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริง
ก็คงกลัวเนอะใช่ไม่รู้ว่าวันไหน

ก็ล่าสุดนะครับตำรวจสพศรีรชาไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะบันทึกภาพในโหน่งจริงนะครับที่ถูกกล่าวหานะครับ
ขี่จักรยานสีเขียวตระก้าหน้ารถสีเหลืองผ่านหน้าบ้านของผู้เสียหายแล้วก็มีไฟลุกขึ้น
ก่อนที่ตำรวจจะติดตามไปจับกลุ่มในโหน่งได้ที่บ้านพักในตำบลสุรศักดิ์แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักแล้วนะครับ
โหน่งนี่ก็พูดจาวกวนนะฮะแต่ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันว่าเขาไม่ใช่คนก่อเหตุตามที่ถูกกล่าวอ้าง
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอหลักฐานที่หลังมือทั้งสองข้างของนายโหน่งมีบาดแผลจากการถูกไฟไหม้ฮะ แต่นายโหน่งบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่รอยไฟไหม้แต่มันเป็นรอยที่เป็นบาดแผลจากการใช้มีดโกน อืม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมก่อนนะครับแล้วก็ต้องตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วย ซึ่งพอตรวจแล้วเนี่ยก็พบว่ามีปัสสาวะสีม่วง
แล้วเมื่อวานเราถือไวก้าอะไร เดี๋ยว ไวก้าอะไร ไม่มีไวก้า มีถุงยางเขาให้มาก็มาเดินไปแจกเขางานเวลาจากงาน เหรอ
คือถ้ารอยมิดโกนไม่ดำอย่างนี้นะใช่ค่ะมันต้องเป็นรอยขีดอะไรพวกนี้นะ
ก็บอกก็รอยไหม้ขนเขินเนี่ยไหม้หมดเลยนะรอยมีดโกน
ก็เลยไปดูที่บ้านคุณเดี๋ยวมาสอนบ้านของนายโหน่งนะครับ
ก็ไปหาหลักฐานต่างเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ในบ้านมีขวดมีของเก่าวางอยู่กระจัดกระจายไปหมดนะครับ
ตรวจค้นอยู่สักครึ่งชั่วโมงก็พบเสื้อกางเกงรองเท้ารถจักรยานยนต์
อุปกรณ์ต่างที่ในโหน่งขี่ไปก่อเหตุคืนวันนั้นเลย
เรื่องต้นตอนนี้แจ้งข้อกล่าวหาเรื่องเสพยาเสพติดก่อนนะครับ

ส่วนข้อหาเรื่องไปเผารถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายเขาเนี่ย
เดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อนะครับ ค่ะ